จากเดิมที่เรารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ในที่เกิดเหตุ สิบสาม ศพ
เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งศพเป็นสิบสี่ศพ
ล่าสุดค่ะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมแล้วนะคะ
เป็นรายที่สิบห้าก็คือนายธนกฤษมีน้อยอายุสามสิบหกปี
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลระยอง
เพราะว่ารายนี้ก็อาการสาหัสเหมือนกัน
เป็นคนที่ไปจัดงานวันเกิดในคืนวันที่เกิดเหตุด้วย
ส่วนรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเดี๋ยวติดตามได้ในข่าวเที่ยงนะคะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวของเราตอนนี้อยู่ในพื้นที่นะคะ
จะมีการรายงานสดมาจากนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะว่าทางญาติผู้เสียชีวิต

เชิญค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทางญาติของผู้เสียชีวิตบางส่วนนะคะ
จากเหตุเพลิงไหม้ในผับโมเทิร์นบีจังหวัดชลบุรีวันนี้ทางญาติญาติได้ทยอยเดินทางมาติดต่อขอรับศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ
บรรยากาศที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเมื่อช่วงเวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมาทางญาติของผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาทำเรื่องขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
หลังจากทางนิติเวชผ่าชนะสูตรพลิกศพตรวจเอกลักษณ์แล้วเจ้าหน้าที่แจ้งว่าทั้งสิบสามศพสามารถดำเนินการรับศพได้ช่วงบ่ายของวันนี้ทั้งสิบสามศพค่ะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับร้อยตรีสุพรรณหินเทาพ่อของจ่าเอกสมรัตน์หินเทาผู้ที่เสียชีวิตภายในผับนะคะ
ได้เดินทางมาทำเอกสารขอรับศพของลูกชาย โดยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า
ตนเองเพิ่งมาทราบว่า ลูกชายของตนเองนะคะเสียชีวิตติดอยู่ในห้องน้ำ
เนื่องจากหนีไฟออกมาไม่ทัน เมื่อมีคนส่งภาพลูกชายให้มาให้ตนเองดูนะคะ
ตนเองแทบจำใบหน้าและลักษณะร่างกายไม่ได้เลย
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่จากไปของลูกชายซึ่งวันนี้เดินทางมาติดต่อรับศพ
เรื่องการช่วยเหลือเยียวยายังไม่มีการติดต่อมาเลยค่ะไปติดตามไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
ผมไม่เชื่อว่าเป็นลูกชายผมครับ มีลูกคนเดียว
คือวินาทีแรกที่เมื่อวานที่เรารับแจ้งรับแจ้งตอนกี่โมงคุณพ่อ
มา หกโมงครับ น้องน้องเมียมาโทรมาบอกแล้วเพื่อนเพชรก็โทรมาบอกพ่อทำใจนะ
แต่พ่อมา พ่อ มาหาสิบนาทีเพียนเพชรนะนะ รุ่นพี่มาขี่รถเก๋งมาหาผมที่บ้าน
อำเภอเกาะจันทร์เอาศพเอาเนี่ยให้ดูศพ ว่าลูกชายเป็นลูกชาย
ลูกชายศพลูกชายก็ ก็รู้รู้ว่าเป็นลูกลูกผม
แต่ไม่ได้โดนเผา สลับควัน มีมีมี ด้านนางสาวปาริตามีชำนาญลูกสาวของนายธนกรมีชำนาญผู้ที่เสียชีวิตในผับเช่นกันนะคะ
เล่าว่าวันนี้ตนเองมารับศพคุณพ่อยอมรับว่าทำใจไม่ได้เป็นอย่างมาก
รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและวันนี้เป็นวันเกิดของคุณพ่อตนเองด้วย
ซึ่งพ่อตนเองนะคะไปทำงานอยู่ที่ผับแห่งนี้ได้แค่สัปดาห์เดียว
ในทำงานในตำแหน่งควบคุมเครื่องเสียงและเพิ่งจะมาเริ่มทำงานที่ผับแห่งนี้ด้วย

ปกติก็เห็นแต่ข่าวคนอื่นนะคะไม่เคยคิดว่าจะเป็นครอบครัวเรา
เพิ่งไปได้ไม่ถึงอาทิตย์เองค่ะ

ตอนแรกก็ยังไม่ทราบข่าว

มารู้ตอนที่ว่าเจ้าหน้าที่โทรมาเท่านั้นนะคะ
ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะยังคงมีประชาชนและครอบครัว
ติดต่อมาขอรับศพของผู้เสียชีวิตกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดค่ะทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณแจ่มศรีนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ที่สถาบัน
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนั่นเองนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ย
กลายเป็นสิบห้าศพแล้วจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะไปลองดูญาติผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะคะ
หลายคนเนี่ยมีทั้งส่วนที่เป็นครอบครัวของผู้เสียชีวิต
กับครอบครัวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจะมากจะน้อย
หลายคนก็ต้องการรับการเยียวยาซึ่งก็มีการนะคะ
เหมือนกับไปทยอยติดต่อศูนย์ช่วยเหลือเพลิงไหม้
เพื่อขอรับการเยียวยาในเรื่องนี้นี่แหละค่ะ
แล้วก็ยังมีครอบครัวบางส่วนที่เขาไปนิมนต์
เชิญวิญญาณคนในครอบครัวที่เสียชีวิตกลับบ้านด้วย
บรรยากาศในช่วงเช้านะคะที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
มีสื่อมวลชนเองก็ไปปักหลักอยู่เป็นจำนวนมาก
เฝ้าติดตามสถานการณ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการจัดเวรยามเนี่ยมาเฝ้าบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะอะไรป้องกันค่ะ ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปภายในตัวอาคาร เพราะอาคารอาจถล่มลงมาได้ เนื่องจากถูกเพลิงไหม้จนได้
ความเสียหายอย่างหนักทางเทศบาลเมืองสัตหีบเอง
ได้ออกหนังสือนะคะถึงเจ้าของร้านที่ตอนนี้
น่าจะทราบชื่อแล้วก็คือเสียบีนายพงศิริปั้นประสงค์อายุยี่สิบแปดปี
ว่าห้ามใช้อาคารและคำสั่งห้ามเข้าอาคาร
หรือถอนหรือเคลื่อนย้ายอะไรต่างก็ตาม
และป้องกันการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหลักฐานต่าง
ที่จะใช้ในการสืบสวนนะคะ ในพื้นที่เกิดเหตุก็พบว่ามีประชาชน
ครอบครัวญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตและรวมไปถึงครอบครัวของผู้บาดเจ็บ
นำดอกไม้มาร่วมวางไว้อาลัยด้านหน้าผับเมาทินบีแห่งนี้
ตั้งแต่เมื่อคืนก็แสดงความไว้อะไรต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งหมดแล้วค่ะ
เมื่อเช้านี้ญาติผู้เสียชีวิตบางส่วนมีการนิมนต์พระสงฆ์
เชิญดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตแล้วก็จุดทูปเรียกกลับบ้านตามความเชื่อค่ะ
ทีนี้ทางด้านของอบตพลูตาหลวงนะคะ ก็มีการจัดตั้งนะคะ ศูนย์อำนวยการให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ซึ่งก็มีนายกันทพงศ์ค่ะปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนนายอำเภอสัตหีบที่ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้มีถูกสั่งเด้งไปเรียบร้อยนะคะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่อบตภูตาหลวงเนี่ยเขามาตั้งโต๊ะรับเรื่องจากครอบครัวและญาติผู้บาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเยียวยาการช่วยเหลือในด้านต่างๆก็มีหลายครอบครัวที่เดินทางมาติดต่อกันตั้งแต่เช้าเป็นจำนวนมากค่ะ
เรื่องนี้นี่มันสะเทือนไปหมดจริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะสั่งเด้งไปก่อนแล้วนายอำเภอภูตาหลวงตามด้วยห้าเสือที่สภภูตาหลวงนั่นเองนะคะ
ขออภัยคุณผู้ชมในอำเภอสัตยหีบนะแล้วก็ห้าเสือที่สภภูตาหลวงที่นี้ค่ะพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณเชื่อไหมว่าพื้นที่อื่นต้องไปตรวจตาเลยล่ะสถานบันเทิงในพื้นที่ที่ตัวเองดูแลรับผิดชอบการก่อสร้างถูกต้องไหมแล้วมีการดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นยังไงประตูทางออกฉุกเฉ
ผับตรงนี้มันมีแค่ถังดับเพลิงอันจิ๋วๆสองถังแค่นั้นเองอะ ประตูทางออกอะมีสามทางก็จริงแต่ก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าเอ๊ะมันมีการล็อกมันเปิดไม่ได้หรือเปล่านี่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยที่ขอนแก่นที่ตะวันแดงขอนแก่นเนี่ยซึ่งฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจเขาไปตรวจสอบความปลอดภัยของสถานที่นะสมมติถ้าเกิดสถานบันเทิงเกิดเพลิงไหม้เนี่ยจะมีทอืมค่ะางหนีไฟครอบคลุมไหมประตูทางออกฉุกเฉินมีหรือเปล่า

ก็กำชับแล้วค่ะให้ปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นด้วยค่ะ ค่ะอะทีนี้ไปดูที่ชลบุรีกันหน่อยไหมคะ
อ่าชนบุรีค่ะฝ่ายปกครองอำเภอเมืองชนบุรีเขาก็สนที่กำลัง
และเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภแสนศุกร์ก็กระจายกำลังออกตรวจเข้มนะคะ
ตามร้านอาหารผับบาร์ในเขตบางแสนทั้งหมดกว่าสิบร้านนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าก็ไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมายจากที่ไปตรวจสอบนะ
ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีก็เป็นไปตามคำสั่งของจังหวัด
เนี่ยใครก็กลัวกันหมดแหละ ใช่ค่ะอย่างพ่อเมืองนะ
ว่าที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยผู้ว่าพัก พักครทรเทียนชัย
มีคำสั่งด่วนที่สุดเลยค่ะให้อำเภอให้ตำรวจเนี่ยจะต้องไปเร่งตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยตามสถานบันเทิง
ก็จะเน้นตรวจสถานบริการที่มันเป็นอาคารแบบปิดทึบเป็นสถานบันเทิงขนาดใหญ่เกินสองร้อยตารางเมตร
ไปดูซิระบบป้องกันอัคคีภัยเป็นยังไงถังดับเพลิงประตูหนีไฟป้ายบอกทางกล้องวงจรปิดมีเพียงพอไหม
แล้วก็ดูด้วยว่าไม่ใช่ว่าดูว่ามีถังดับเพลิงอย่างเดียวนะแต่ต้องเช็คเลยลองดูซิ
ถังดับเพลิงมันใช้งานได้หรือเปล่ามันเสียหรือเปล่ากำชับให้เร่งแก้ไข
ส่วนเรื่องของการก่อสร้างการทำประกันตัวอาคารป้องกันการทำประกันอัคคีภัยเนี่ยตรวจสอบแล้วนะ
ที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยมีการต่อใบอนุญาตแบบถูกต้องเห็นไหมว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
มันทำให้สะเทือนไปหมดเลยทั่วทุกพื้นที่ของตัวเองก็ต้องไปตรวจสถานบันเทิงของตัวเองกันนะคะ